วันนี้ญาติได้เคลื่อนลงศพของน้องหญิงวัยสิบเก้าปีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
จากเหตุการณ์ที่ตกลงมาจากรถเทลเลอร์ที่มีนายออฟเป็นคนขับนะครับ
โดยได้นำลงศพแห่มาที่กองปราบรามเพื่อร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีความ
ครอบครัวเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการฆาตกรรมนะครับ
แล้วก็ไม่มั่นใจการทำงานของตำรวจสพบังปะอินเจ้าของพื้นที่
ยืนยันว่าจะเอาผิดกับผู้ที่ก่อเหตุให้ได้ไม่ฉะนั้นจะไม่เผาศพของน้องหญิงนะครับ
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้จากรายงานครับ
ญาติของน้องหญิงที่ตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิตบริเวณถนนสายเอเชียย่านบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเคลื่อนศพมาขอความเป็นธรรม
พร้อมแจ้งความกับผู้บังคับการกองปราบรามเพื่อให้ช่วยคลี่คลายคดี
พร้อมยืนยันหลังเกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ได้เข้าไปแจ้งความที่สพบางปะอินแต่ตำรวจไม่ได้รับแจ้งความ
มีเพียงการลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น
วันต่อมาได้พบคลิปเสียงการคุยโทรศัพท์ของผู้ตาย
โทรไปขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ที่ชื่อรุ้ง
จึงส่งให้ร้อยเวรเจ้าของคดีแต่ก็ไม่ได้เรียกไปสอบสวน
ไปครับเขาก็ไม่ได้เรียกผมเข้าไปสอบปากคำครับกับพยานก็ไม่ได้เรียกไปเลยครับ ตอนนั้นผมก็ ไปแจ้งความปกติครับไปไปปรึกษาเพราะผมก็ไม่รู้กฎหมายครับ
ก็ไม่รู้แต่ว่าตอนหลังมารู้คลิปรู้อะไรอย่างนี้ครับ
อาชญากรรมเปิดเผยว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุ
พ่อและญาติของผู้เสียชีวิตเป็นผู้รวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ได้ผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ระบุว่าบริเวณศีรษะด้านขวาของหญิง
ถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้งและมีรอยช้ำบริเวณหัวไหล่ด้านขวา
รวมทั้งผลการสแกนสมองจากเอกชนพบว่ามีเลือดออกภายในสมองหลายแห่ง
มีรอยแตกด้านขวาที่กระโหลกศีรษะ
ปกติแล้วหากกระโดดจากรถอาจมีบาดแผลทางฝั่งซ้ายด้วย
แต่กลับมีบาดแผลฝั่งขวา
ที่ญาตินำไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
สาเหตุการตายเกิดจากสมองช้ำเลือด
กระโหลกแตกจากการกระแทกด้วยของแข็ง

ขณะที่ผลการตรวจด้วยการทีซีสแกนสมองของเอกชน

พบว่ามีเลือดออกภายในสมองหลายแห่งบริเวณด้านหน้า
ด้านหลังและด้านขวามีอาการสมองบวม
ทำให้ไปกดทับกับเนื้อสมองบางส่วน
ปอดช้ำเลือดออกที่ไซนัสของใบหน้า
ซึ่งนี่เป็นความเห็นที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ
แต่ในรายงานการตรวจพิสูจน์ไม่มีข้อความใดที่บ่งชี้ว่า
กระโหลกศีรษะของน้องหญิงมีรอยแตกหลายรอย
ที่เกิดจากการตีหลายครั้งตามที่นายอัจฉริยะชี้แจง
นับว่าคดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีที่สังคมให้ความสนใจ
และคลางแคลงใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเธอ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน